ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์ครับมีคนถ่ายคลิปไว้ได้บอกว่าสองรุมหนึ่ง นะเจอคนที่เขาถูกรุมเขาบอกว่าผมก็ไม่รู้จัก ไม่รู้จักคนที่มารุมเลย นะเหตุการณ์เป็นยังไงไปดูนะฮะ อืม อืม ค่ะ
สองรุมหนึ่งครับสองรุมหนึ่ง

มันทำให้เขาแล้วไหม

มันมันทุบไอ้นั่น

อันนี้ แตกเลยเนี่ย เอาตามเซกไอ้นั่นนะ

คนที่ถูกรุมเนี่ยก็เหมือนกับพยายามจะยึกยักยึกยัก
สักครู่นึงก็ ต่างก็แยกย้าย
ค่ะคือเหมือนผู้เสียหายก็สู้แหละ
เท่าที่สู้ได้อะใช่แต่ก็จะมีจุดที่แยกไว้แล้วเนี่ย
ก็แบบเหมือนกับจะยังไงกันต่อสักพักนึงเนี่ย
อันนี้ก็มีแบบอืมแล้วฝ่ายสองคนนี้ก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปก่อน
ค่ะส่วนคนที่ถูกรุมก็ขี่จักรยานยนต์เหมือนกับจะตามไปหรือยังไงก็ไม่รู้ฮะ
ก็หายกันไปทั้งสองคันนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์นะครับ
คุณผู้ชมครับคนที่เห็นเหตุการณ์ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
แล้วไปโพสต์นะฮะในเฟซบุ๊กนะครับ แล้วจากการตรวจสอบเนี่ย
พบว่าชายที่ถูกทำร้ายเนี่ยเป็นลูกเขยของตำรวจคนหนึ่งในพื้นที่
ซึ่งเจ้าตัวเองก็โพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกัน นี่ครับ ค่ะ
เป็นภาพที่ถูกทำร้าย ใบหน้านี่ก็ น่วมแล้วฮะ
จมูกทั้งปากทั้งหน้าผากนี่ครับ มือไม้เนี่ยเต็มไปด้วยบาดแผลไปหมดนะครับ
เขาก็โพสต์เอาไว้นะฮะแล้วก็ยืนยันว่าสองคนที่มาทำร้ายเขาเนี่ย
เขาบอกเขาสู้ไม่ถอยแต่ไม่รู้จักจริง
ไม่ใช่คู่อริไม่เคยโกรธเคืองอะไรกันมาก่อนนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนเรียบคลองในอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
เป็นช่วงกลางดึกแล้วมีร้านอาหารนะมีร้านออกมานั่งดื่มนั่งกินแถวนี้ฮะ
กลางวันลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ คนในพื้นที่เนี่ยบอกว่าแถวนี้มีร้านเยอะ
หลายร้านนะครับจุดตรงนี้เลยที่เขาต่อยกันนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะครับพบว่าจุดเกิดเหตุ
วันนี้ยังมีพวกเศษแก้วเศษขวด แตกระจายอยู่ที่พื้น
แล้วก็มีรอยเลือดอยู่ด้วยนะฮะ เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นสดสดร้อน
เมื่อคืนนี้นะครับผู้ที่เห็นเหตุการณ์และเป็นคนที่บันทึก
คลิปวิดีโอเอาไว้นะครับเราได้เจอแล้วนะฮะ
เราเจอเขาแล้วนะครับเขาบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยเขานั่งอยู่บนรถบรรทุก
กำลังรอจะเก็บเครื่องเสียงจากร้านที่จัดคอนเสิร์ต ตอนนั้นน่ะ
กำลังใช้โทรศัพท์มือถือตัวเองถ่ายรูปเพื่อจะดูบรรยากาศวิวทิวทัศน์
จะเอาไปลงสตอรี่เฟซบุ๊ก ปรากฏว่าเจอนี่เลยฮะ
เห็นจักรยานยนต์คันหนึ่งนะครับฮอนด้าดรีมสีฟ้าขาว
วัยรุ่นสองคนขี่มานะครับแล้วลงจากรถมาใช้ขวดเบียร์
ตีเข้าศีรษะผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์
จากนั้นก็มีการชกต่อยกันเกิดขึ้น ชายคนที่ถูกขวดเบียร์ฟาดเข้าไปเนี่ย ค่ะ
ก็ไม่ยอมนะฮะแม้จะสองลุมหนึ่งแล้วถูกฟาดไปก่อน
ด้วยขวดเบียร์เนี่ยก็สู้อย่างเต็มที่ ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะแยกย้ายกันไป
ลักษณะขี่จักรยานยนต์ไล่ไล่ตามกันไปแต่ไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับ
เขาบอกว่าจากภาพเนี่ยไม่รู้ว่าทั้งสองฝ่ายมีเรื่องกันมาก่อนหรือเปล่า
นะเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าคันที่มาสองคนเนี่ย
อยู่ดีมาถึงก็ลงมาแล้วใช้ขวดเบียร์ฟาดศีรษะเขานะครับ
แล้วยังมีลักษณะจะเอาขวดที่แตกไปแล้วที่ฟาดไปแล้วเนี่ย
จะแทงใส่ผู้ชายคนที่ถูกรุมด้วยนะ
เสียงตีดังดังโบ๊ะเลยครับ
ก่อนที่จะตีไม่ได้มีเรื่องหรือตะโกนด่าอะไรกันก่อน
ไม่มีครับไม่มีนะครับครับครับใช่ใช่ครับ
เพราะเพราะรถอยู่ตรงนี้ครับ พอหลังจากตีแล้วไงต่อ
ตีเขาก็อย่างในคลิปอะครับที่ถ่าย
ก็คือใส่กันเลยตั้งแต่นั้นครับครับแล้วแล้วตัวพี่ที่เจ็บเนี่ยเขา
เขาตะโกนขอความช่วยเหลือไหมครับ ไม่นะครับแต่แต่เห็น
เห็นพี่เขาก็เรียกฝั่งนู้นแต่ไม่มีคนมาเลยครับ
ทางตำรวจก็เห็นคลิปแล้วนะครับก็ให้ชุดสืบสวนเนี่ย
ลงพื้นที่จนรู้ตัวแล้วคนเจ็บคือใครนะครับ
แล้วก็เรียกมาสอบปากคำแล้วนะครับส่วนผู้ก่อเหตุทั้งสองคนเนี่ย

สาเหตุมาจากอะไรครับ คือจากการพูดคุยกับคนเจ็บเนี่ยนะครับ
คนเจ็บก็ ออกมาทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ
แล้วก็มาถึงบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยก็ สูบบุหรี่
หยุดจอดรถสูบบุหรี่นะครับปรากฏว่า น้องวัยรุ่นสองคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
ผ่านเลยไปแล้วก็ขี่กลับมา แล้วก็มาทำร้ายนะครับ
โดยใช้ใช้ขวดเบียร์เนี่ยตี ไม่ไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับ ทั้งที่ไม่รู้จักกัน
ประมาณนั้นครับ ตอนนี้นะฮะสภ.เมืองเพชรบูรณ์ตามมาได้แล้ว
ค่ะ สองคนที่ทำร้ายเขานะครับแล้วก็ผู้เสียหายด้วยนะครับ
ทางคดีก็ต้องว่ากันไปว่าผู้เสียหายจะแจ้งความอะไรยังไงบ้าง อืม
สองคนนี้นะฮะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทั้งสามคนเนี่ย
จะโดนข้อหาทะเลาะวิวาท ข้อหาเนี้ยปรับคนละหนึ่งร้อยบาท ค่ะ
อืม อ่าที่เหลือก็ต้องรอดูว่าทางฝ่ายของที่ถูกรุมอะ
คนที่ถูกรุมอะเขาจะแจ้งความกลับอะไรแบบไหนยังไงบ้าง ค่ะ